คุณผู้ชมค่ะมาเอาใจคนวงการเพลงลูกทุ่งกันหน่อยนะคะ

สำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงของลูกทุ่งอินดี้

เกิ้ลใหม่ของเขาเนี่ยมีชื่อว่าหม่องเก่า
เป็นเพลงที่พูดถึงคนที่ยังลืม
คนรักเก่าที่ทิ้งเราไปไม่ได้
ยังคงคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงอยู่
วันหนึ่งถ้าเธอเจ็บก็พร้อมจะยืนรออยู่ที่เดิม
หรืออยู่หม่องเก่านั่นล่ะ
ซึ่งเพลงนี้หนุ่มบ่าวเขาก็ดึงสาวอีสานไงคะ
เป็นสาวอีสานอินดี้สุดฮอตอย่างกระต่าย
พันนิพามาร่วมฟิเจอร์ริ่งด้วยจ้า
อกจากนี้ทั้งคู่ก็เดินหน้าถ่ายทำเอ็มวีกันทันทีเลย
ซึ่งเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของทั้งคู่นะคะ
ทำเอาต่างคนต่างเขินกันอยู่ไม่น้อยล่ะจ้า

ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อะใส่ feeling กันแบบเต็มที่
แต่แหมฟิเจอร์ริ่งกันแบบนี้
กลัวเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์เพลงกับส่วนแบ่งจะไม่ลงตัวบ้างไหมคะเนี่ย
ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่า

หนูก็มีหลายคนที่ฟีเจอร์ลิ่งเหมือนกันค่ะ

ก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับผม
ค่ะกระต่ายก็ขอฝากนำเด้อค่ะสำหรับเพลงหม่องเก่านะคะ
เป็นกระต่ายฟิตกับพี่บาวเป็นการผสมผสานกับผู้สาวอีสานกับผู้บ่าวไต่นะคะ

เป็นการฟิเจอร์ริ่งกันระหว่างอีสานและใต้ที่ลงตัวมากนะคะ
หลายคนจับตามองว่าอ้าวจะมาเบียดอันดับความดังของสองสาวลำไยหายทองคำกับอาร์มชุติมาหรือเปล่า
งานนี้กระต่ายถ่อมตัวทันทีค่ะบอกว่าโอ้ยอย่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับพี่เขาเลยนะคะ
หนูเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะก็คือไม่ได้แข่งกับใครแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความเมตตาของแฟนเพลงที่จะมอบให้หนู
แล้วก็เป็นเด็กน้อยตัวเล็กคนหนึ่งที่แฟนเพลงเมตตาค่ะ ดูโงเฮงนะคะ น้องกระต่ายนี่ดัง